คุณผู้ชมค่ะสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
โฆษกสบคบอกว่าเป็นปลื้ม
ถ้าเกิดว่าไปดูตัวเลขจากตัวเลขสามหลักหลักร้อยตอนนี้ในบ้านเรา
ผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นสองหลัก
เมื่อวานเพิ่มขึ้นเพียงสามสิบสามราย
โศกสบคบอกว่าเอาจริงนะ
ถ้าเกิดว่าไปดูวิธีการเรื่องของมาตรการมาตรฐานต่างเนี่ย
เราอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาถือว่าทำได้ดีกว่าประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว

คนตายเป็นหมื่นอะติดเชื้อครึ่งล้าน
นั่นไงห้าแสนคนอิตาลีสเปนดูสิ
บ้านเราค่ะคุณผู้ชมมาดูหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้มีการแถลงตัวเลขสำหรับผู้ป่วยนะคะ
โควิดสิบเก้าปรากฏว่ามีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็นสามสิบสามรายนะคะ
ตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ราย
รักษาหายแล้วก็เป็นข่าวดีนะ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ราย
เสียชีวิตเพิ่มมาอีกสามศพ

บ้านเราตอนนี้คนที่เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้า
เสียชีวิตทั้งสิ้นสามสิบแปดศพด้วยกัน
ทีนี้มาดูผู้เสียชีวิตรายล่าสุดรายล่าสุดสามรายนะคะ
รายที่สามสิบหกเป็นชายไทยอายุเจ็ดสิบสี่ปี
มีโรคประจำตัวก็คือโรคเบาหวานไขมันในเลือดสูง
มีประวัติไปตลาดนัดรวมทั้งบุคคลในบ้าน
ก็มีการรวมกลุ่มกันทำให้ผู้ป่วยมีอาการเริ่มเป็นไข้
เริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษายนด้วยอาการไข้
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากนั้น เจ็ด เมษาไข้สูงมาก สามสิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียส
เสียบท้องมีอาการถ่ายอุจจาระเป็นสีดำ
ขณะที่ไปตรวจผลการตรวจออกมายืนยันว่า
ผู้ป่วยรายที่สามสิบหกแล้วก็กลายเป็นผู้เสียชีวิตในที่สุดเนี่ย
ป่วยติดเชื้อด้วยโรคโควิดสิบเก้า
หลังจากนั้นแปดเมษายนอาการแย่ลงแย่ลงเรื่อย
เสียชีวิตในที่สุดก็คือ สิบเอ็ด เมษายนค่ะ
รายต่อมาเสียชีวิตเป็นรายที่สามสิบเจ็ดของประเทศไทย
ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงไทยอายุหกสิบห้าปีมีโรคก็คือเป็นโรคอ้วน

วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเริ่มมีอาการไข้ไอเหนื่อยเพลีย
ต่อมาไปตรวจที่โรงพยาบาลที่จังหวัดชุมพร
วันที่หนึ่งเมษายนคุณหมอให้ยากลับไปทานที่บ้าน
แต่ว่าในวันที่สองเมษายนนะคะเธอมีอาการคือเหนื่อยหอบมากขึ้น
กลับมาที่โรงพยาบาลเดิมอีกครั้งหนึ่งคุณหมอส่งตรวจและใส่เครื่องช่วยหายใจ
ผลออกมาปรากฏว่าเธอเป็นโรคโควิดสิบเก้า
หลังจากนั้นพอรู้ว่าติดเชื้อโควิดแล้วอาการแย่ลงที่สุดแล้ว
ก็เสียชีวิตคือ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ส่วนรายที่ สามสิบแปด เป็นผู้เสียชีวิต
รายสุดท้ายรายล่าสุดนะคะ ของเมื่อวานก็คือเป็นชายไทยอายุ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่ ปี
รับส่งต่อจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ
ผู้ป่วยมีอาการหนักตั้งแต่แรกรับเลยนะคะ
พยายามที่จะดูแลทุกระบบร่างกายปรากฏว่า

ล้มเหลวรวมถึงไตไตด้วยไตวายค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตในช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา
ทีนี้นี่คือยอดผู้ป่วยยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดของประเทศไทยเมื่อวานนี้นะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่มันเป็นปัญหาจากการประกาศเคอร์ฟิลล์ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ล่ะ
วันที่ เก้าเมษายนไหมไม่แน่ใจนะคะ วันศุกร์ที่แล้ว
แต่ว่าเอาล่ะถ้านับรวมแล้วก็คือเก้าวันแล้ว
คืนวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้วอะค่ะ เออ
วันแล้วนะคะสำหรับการประกาศใช้เคอร์ฟิลล์แต่สิ่งที่เป็นประเด็นปัญหาคือ
ก็มีบางกลุ่มอาชีพที่ได้รับการยกเว้นแต่ดูเหมือนว่าตำรวจเนี่ยจะไม่ปล่อยให้ผ่านด่านไปง่ายๆนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีใบรับรองจากสถานประกอบการมาแล้ว
ล่าสุดค่ะกรุงเทพมหานครมีการออกแบบฟอร์มการขออนุญาตกรณีที่ประชาชนเอกชนหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่มีความจำเป็น
ซึ่งเป็นการกำหนดกลุ่มผู้ปฏิบัติงานและอาชีพตามที่ได้รับการยกเว้นการห้ามออกนอกเคหสถาน
คือวิธีการให้สำนักงานเขตแนะนำให้บุคคลดังกล่าวจัดทำเอกสารรับรองความจำเป็น
ก็คือเอกสารที่ออกจากผู้ประกอบการสถานประกอบการ
เอาเอกสารเหล่านี้แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นเอกสารที่ออกมาเกี่ยวกับสินค้าและบริการการเดินทางหรือหลักฐานอื่นๆ
เอกสารรับรองความจำเป็นนั้น คุณผู้ชมสามารถที่จะรองรับตนเองหรือรองรับโดยการจากต้นสังกัดก็ได้
ไปเอาเอกสารนี้มากรอกมากรอกเสร็จปุ๊บเอาไปให้เจ้าหน้าที่เขตไปรับรองอีกทีหนึ่ง
ส่วนเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มตามแบบที่สองได้ที่เว็บเดียวกัน
เพื่อแสดงต่อเจ้าหน้าที่นั่นเองนะคะไม่ใช่ว่าออกจากสถานประกอบการแล้วจบนะ
ให้หัวหน้าเซ็นอย่างเดียวไม่ได้นะ ไม่ได้ค่ะต้องไปเอาให้เขตรับรองด้วย
ช่วงสงครานนี้นะคะปีนี้ไม่ได้สังสรรค์กันหรอกค่ะ
แต่บางคนบอกอดใจไม่ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวค่ะ
เพื่อสุขภาพของตัวคุณเองรวมถึงมันผิดกฎหมายด้วยนะคะ
เรื่องนี้การแถลงข่าวนอกจากการแถลงข่าวของสบคพูดถึงเกี่ยวกับตัวเลขต่าง
โศกสบคบอกว่าปีนี้สงกรานจะต้องระมัดระวังเจ็ดวันอันตราย
ไม่มีใครเดินทางไม่ได้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ
แต่ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคนที่อดใจไม่ไหวนี่แหละ
มารวมตัวกันสังสรรค์กันมันจะทำให้เกิดความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น
ในการแพร่กระจายของโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะ
ระมัดระวังกันให้ดีช่วงนี้อดใจให้ได้นะคะ
นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคค่ะ
ระบุว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อตอนนี้ไทยในไทยมันลดลงมันน่าพอใจแล้ว
แต่ยังเป็นห่วงสถานการณ์ในต่างประเทศที่ดูเหมือนจะไม่ดีขึ้น

ที่ได้ผลได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดี
แต่ใช้คำว่ากาดตกไม่ได้เห็นตัวเลขมันสวยแบบนี้
อย่าตกนะคะเราต้องระมัดระวังเหมือนเดิมค่ะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนื่องจากเจ็ดวันนับจากนี้
บอกว่ามีความอันตรายสำหรับการติดเชื้อในช่วงเทศกาลสงกรานนะคะ
แล้วก็ย้ำว่าประชาชนไม่สามารถเล่นน้ำได้ทุกพื้นที่ฟังเสียงโฆษกสบคค่ะ
ถ้าท่านเป็นผู้ใหญ่เอาเชื้อมาจากที่ไหนก็ไม่รู้
ระหว่างเล่นน้ำน้ำอาจจะมีละอองน้ำมาฮัดเชยเข้ามา
แล้วท่านกำลังฉีดพ่นน้ำอยู่เนี่ยพ่นน้ำจากสายยางพุ่งไปไกลกว่า สอง เมตรที่เราว่ากันอีกนะครับ
อาจจะได้ละออของท่านเนี่ยไปกับเรื่องของสายยางที่ท่านจะฉีดน้ำไปอีก
เพราะฉะนั้นละอองฝอยที่เกิดขึ้นจากสารคัดหลั่งในตัวของท่าน
ก็สามารถพุ่งกระจายไปได้คนอีกเท่าไหร่จำนวนมากทีเดียว
นั้นน้ำเป็นตัวพาหะสงกรานต์ช่วงนี้เจ็ดวันอันตราย
ทางหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุข บอกว่าขีดเส้นใต้ด้วยเหมือนกันครับ
เป็นเจ็ดวันอันตรายของการระบาดของ โควิด สิบเก้า ด้วยเหมือนกัน
งั้นตัวเลขที่เราต้องมาลุ้นกันตรงนี้นะครับ ถ้าวันนี้มันลดลง
พรุ่งนี้ลดลงก็ยิ่งดีนะครับ แต่อย่าให้เป็นภาพที่เราไปลุ้นกันเจ็ดวันอันตราย
ที่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุแล้วมันเพิ่มขึ้นอย่างนี้
เนี่ยท่านอธิบายชัดเจนนะไม่ได้มุ่ง
ด้วยนะผ่านการวิจัยมาแล้วนะคะถ้ากำลังฉีดน้ำลูกหลานอยู่
และจามออกไอออกมาพอดีละอองฝอยมันไปติดอยู่กับน้ำและ
มันก็พุ่งไปหาลูกหาหลานหลานก็ติดลูกก็ติดไปอีกเนี่ยนะคะ
อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ
ระบุว่าตอนนี้กรุงเทพและปริมณฑล
มีเตียงรับรองผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เตียง
ซึ่งเป็นของเอกชน หนึ่งพันสี่สิบ เตียง
หากสถานการณ์ในช่วงเมษากับพฤษภาคม

ตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมแล้ว
ก็คือประสานโรงพยาบาลเอกชนที่ยังมีศักยภาพ
เตรียมเตียงไว้รองรับอย่างน้อย สี่สิบ เตียงเพิ่มเติม
บางคนอาจจะเพิ่มสี่สิบเตียงเองเหรอ
แต่สี่สิบเตียงก็มีความหมายมีค่านะคะ

และจากมาตรการที่หลายจังหวัดออกประกาศห้ามจำหน่ายแอลกอฮอล
เพื่อยับยั้งการรวมกลุ่มสังสรรค์ในช่วงสงกรานค่ะ
เมื่อวานนี้คือช่วงตั้งแต่ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทยอยมาเรื่อยจำนวนเพิ่มขึ้นมาเรื่อย

จังหวัดประกาศห้ามจำหน่ายแอลกอฮอล์ครบทั้งหมดแล้ว

ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยสามสิบเมษายน
แต่บางจังหวัดก็ยี่สิบเมษายน

ติดตามการประชาสัมพันธ์จากจังหวัดนะคะ ค่ะ
กลุ่มคนแรกเลยนะคะที่เป็นคนสาธารณะ
เป็นศิลปินนะคะคุณแมททิวดีนเนี่ย
อีกคนหนึ่งที่ทำงานคู่กันก็คือ
มิสเตอร์ป๋องพิธีกรในรายการมวย
ปรากฏว่า ยี่สิบแปด วันของการรักษาตอนนี้
มิสเตอร์ป๋องหรือว่าพี่ป๋องของเรานะคะ
สามารถที่จะออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
คุณหมอให้กลับบ้านไปกักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วัน
ล่าสุดค่ะได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
คำนี้ใช้สร้างพลังบวกให้ตัวเองมาตลอด ยี่สิบแปด วัน
โดยตลอดเวลา ยี่สิบแปด วันของการรักษาตัว
ได้รับรู้ทุกอารมณ์ทั้งอารมณ์ความกลัว
ความทุกข์ความเศร้าความเหงา
สุขสมหวังในตอนท้ายตอนนี้ปลอดภัยหายจากโรคโควิดสิบเก้าแล้ว
และได้กลับบ้านไปกักตัวอยู่ที่บ้าน
ตามคำแนะนำของคุณหมอเพื่อความปลอดภัย
ก่อนจะกลับมาบริจักษ์เลือดก็คือพลาสมาน้ำเหลืองนั่นเอง
เพราะว่าพลาสมาของคนที่เคยเป็นแล้วรักษาหาย
สามารถทำเป็นเซรุม สู้กับโรคโควิดสิบเก้าได้นะคะ
จะกลับมาบริจาคเลือดตามความตั้งใจ
และบวชอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ในเดือนมีนาคมปีหน้า
มิสเตอร์ป๋องยังขอบคุณทุกกำลังใจ
แล้วก็ขอให้ทุกคนสู้กับโรคนี้ด้วยสติ
ทำตามที่ภาครัฐแนะนำอย่างเคร่งครัด
เราจะผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้ไปด้วยกัน
ส่วนคุณแมททิวดีนติดพร้อมกันมาทีหลังดังกว่า
มิสเตอร์ป๋องกลับบ้านคุณแมททิว
ยังคงรักษาตัวอยู่นะคะ คุณแมททิวดีนค่ะ โพสต์บอกว่ายินดีกับมิสเตอร์ป๋อง
พี่ชายที่เคารพรักหลังจากตรวจเชื้อเป็นลบ
แล้วก็สามารถกลับบ้านได้แล้วนี่แบบนี้ค่ะ
ดีใจด้วยครับพี่ป๋อง ยี่สิบแปด วันพอดีได้กลับบ้านแล้ว
เข้าโรงพยาบาลไล่กันได้กลับบ้าน ได้กลับบ้านก่อน เยี่ยมเลย
เดี๋ยวตามกลับไปเร็วนี้อย่างแน่นอนผมกับเดียต้องรออีกนิด
คุณหมอบอกให้อยู่ด้วยกันไม่เหงา ช่วยเรื่องจิตใจได้ด้วย
เขาอยู่ด้วยกันไงคุณแมททิวกับคุณลิเดียนะ
สองสามีภรรยานะคะ และทำให้หายช้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเชื้อตัวเดียวกันนะคะ
ไม่ได้ทำให้หายช้าเพราะว่าเชื้อตัวเดียวกัน
หลายคนเป็นห่วงไงว่าเอ๊ะคนป่วยสองคนไปอยู่ด้วยกัน
ถ้าเกิดว่าอีกคนหนึ่งกำลังจะหายแล้วกลับมาติดอีกหรือเปล่า
คุณหมอยืนยันนะคะไม่ได้ทำให้หายช้าร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเชื้อตัวเดียวกัน
ขอให้หายนะขอให้ผลเป็นลบนะ ขอให้หายค่ะ
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
สำหรับการตรวจหาผู้ป่วยรายใหม่ในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
การแถลงจะบอกทุกวันเลยว่าทำในลักษณะเชิงรุก
หลังจากที่ทราบว่าใครป่วยตรวจสอบคนรอบข้าง
แล้วก็ส่งอสมไปบอกเลยว่าคุณต้องกักตัวสิบสี่วัน
ใครที่มีอาการเดี๋ยวอสมจะติดต่อโรงพยาบาลให้
ตอนนี้หลายพื้นที่อสมทำงานหนักมาก
นครพนมค่ะตอนนี้ต้องสั่งกักตัวช่างซ่อมรถยนต์สองคัน
มีความเสี่ยงค่ะที่จะไปติดเชื้อจากพริตตี้
พูดแบบนี้โอ้โหตกใจเลยเดี๋ยวเครียดหนักเลยนะคะ
เกิดปัญหาครอบครัวมาอีกเปล่านะคะเขาไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ
แต่พริตตี้เอารถมาซ่อมที่อู่ของผู้ชายคนนี้
ก็เลยอาจจะมีความเสี่ยงเนี่ยนะคะเพราะว่าเวลาเอารถมาซ่อม
พริตตี้ก็ต้องนั่งในรถใช่ไหมและช่างเขาก็ต้องไปนั่งในรถเหมือนกัน
กลัวว่ามันจะมีละอองฝอยติดอยู่ในรถเนี่ยนะคะ
ทีมแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลค่ายเกร็ดศรีวราพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสกลนครค่ะ
ลงพื้นที่สอบสวนโรคที่อู่ซ่อมรถยนต์แห่งหนึ่ง
ริมถนนสายสกลนครนครพนม หลังจากมีรายงานยืนยันจากทางจังหวัดว่าพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายที่สองของจังหวัดเป็นผู้หญิงเป็น
ตี้เดินทางกลับมาจากภูเก็ตซึ่งเริ่มมีอาการอาการของเธอก็คือลิ้นไม่รับรู้รส
เมื่อวันที่สิบเมษายนตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ

เบื้องต้นสอบประวัติพบว่าระหว่างเดินทางกลับนครพนมบ้านเกิดเนี่ย
ผู้ป่วยเอารถเก๋งมาจอดซ่อมทิ้งไว้ ในอู่ซ่อมรถยนต์แห่งหนึ่ง

จากนั้นช่วงเย็นวันที่แปดเมษายน
ผู้ชายที่มากับผู้ป่วยก็แวะมารับรถที่จอดซ่อมไว้โดยผู้ป่วยไม่ได้เดินทางมาด้วย
จากการสอบสวนโรคพบว่ามีช่างสองคนร่วมสัมผัสสิ่งของใกล้ชิด
ก็คือการเข้าไปในรถจับพวงมาลัยรวมถึงจับอุปกรณ์ต่างๆในรถ
และช่วงที่ทำงานซ่อมรถเนี่ยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยไม่ได้สวมถุงมือด้วยมีความเสี่ยงสูงที่อาจจะติดเชื้อก็ได้
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปถึงตัวเลยแล้วบอกว่าให้กักตัวสิบสี่วันดูอาการ
ถ้ามีอาการไปหาหมอทันทีนะหรือว่าแจ้งอสมก็ได้
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มเสี่ยงต่ำอีกสองคนคือหลานชายที่พักอาศัยอยู่ในอู่ซ่อมรถและภรรยาของช่างอีกหนึ่งคนที่เป็นเจ้าของอู่
คนนี้ก็ต้องกักตัวสิบสี่วันเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
และอีกสองวันหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะนำตัวช่างสองคนไปตรวจหาเชื้อไวรัสต่อไปค่ะ
ส่วนสถานการณ์โควิด ในเลยนะคะนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดก็ร่วมแถลงข่าว
ในเลยเนี่ยพบผู้ป่วยรายที่สี่เป็นสามีของผู้ป่วยรายที่สาม
ที่ตรวจพบเชื้อไปสิบเมษายนค่ะ
ส่วนสามีที่ติดมาจากฝั่งพันรยา
รับราชการอยู่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเลย
เบื้องต้นทีมสอบสวนโรคเรียกตัวผู้ที่สัมผัสใกล้ชิด
ในช่วงที่ผ่านมา มี สิบห้า รายมาตรวจหาเชื้อไวรัสแล้ว
ว่าจะทราบผลภายในวันนี้นะคะ
ในสิบห้ารายมีความเสี่ยงสูงด้วยที่อาจจะติดเชื้อก็คือมีอาการเล็กน้อยเนี่ยนะคะ
ใครที่เริ่มมีอาการแล้วก็สงสัยว่าตัวเองเคยไปใกล้กับคนที่ป่วยเนี่ย

อย่าชะล่าใจนะคะอย่าปกปิดข้อมูลด้วยนะคะ